สามคนเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ถ้าท่านติดตามข่าวสารเชื่อว่าไม่กี่วันนี้เองนะฮะ

ก็คือผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่เป็นคนไทยหนึ่งคน

แล้วก็เป็น ชาวต่างชาติอีกหนึ่งคนกับภรรยาที่เป็นชาวไทยนะฮะ
คนไทยหนึ่งคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยชื่อว่านายหน่อยนะครับนายหน่อยนินเทศอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ ส่วนผู้ชายอีกคนหนึ่งที่เป็นชาวอเมริกัน
ในบาสนะครับอ่าแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นภรรยาของเขา
เป็นคนไทยชื่อนางสาวสุรินภาหรือว่านางสาวอ้อม
นักโทษคดียาเสพติดทั้งหมดนะฮะ ยาเสพติดนี้เยอะด้วยนะครับ
หนีจาก ที่คุมขังผู้ต้องหาของศาลจังหวัดพัทยา
เมื่อสองวันก่อนตอนที่เรือนจำเขาพามา
ขึ้นศาลตามคดี นะครับอ่าแล้วก็ใช้โอกาสในการ ค่ะ
ใช้ปืนแล้วก็มีดที่มีคนเอามาให้เนี่ยทำร้ายเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพื้นที่
แล้วก็เอากุญแจไขประตูศาลก่อนจะพากันวิ่งหลบหนีออกไป
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่หลบอยู่ใต้เก้าอี้ซึ่งก็อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ถูกแทงเข้าไปนะฮะด้วยมีดสแตนเลสเล็กนะครับ
โชคดีที่มันไม่ใช้ปืนยิงนะแล้วก็มีรถกระบะนะฮะที่มาจอดรออยู่ที่ด้านหน้าศาลพากันขับออกไป
เปลี่ยนรถอีกนะฮะเป็นรถกระบะอีกคันนึงก็มีรถยนต์ สีขาวก็มีนะครับ
จอดทิ้งไว้นี่ครับในพื้นที่นู่นเลยที่สะแก้ว ค่ะ นะคาดว่าจุดหมายปลายทางของทั้งสามคน
จะไปแถวป่าในพื้นที่อำเภอวัฒนานครซึ่งมันเป็น พรมแดนที่จะออกชายแดนประเทศเพื่อนบ้านได้
เมื่อคืนนี้นะฮะนี่ครับที่เจอรถยนต์คันนี้นะครับ ปรากฏว่าวันนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปไล่ล่ากดดันตามป่ารอยต่อพื้นที่ชายแดนนะครับ

ใช่ค่ะมีการบินโรนหาทางอากาศปูพรมเดินเท้า
ค้นหากันนะคะตามจุดที่ต้องสงสัยว่าจะหลบหนีไปในเส้นทางดังกล่าว
แล้วเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูภาพวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ในพื้นที่ ป่าในไร่อ้อยนะฮะ
ซึ่งไปเจอผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีทั้งสามคนนะครับ
พื้นที่ป่าในไร่อ้อยที่จังหวัดสะแก้ว
ที่บ้านเขาจานตะบนท่าเกวียนอำเภอวัฒนานคร
มีภาพวันนี้ไหมฮะตอนช่วงเที่ยง
มีเฮลิคอปเตอร์บินนะคะบินโรนค้นหา
เฮลิคอปเตอร์ก็มาโดรนก็มา ชุดทางพื้นราบก็มาเยอะเลยเนี่ยครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านบอกเจ้าหน้าที่ว่า
เจอคนต้องสงสัยน่าจะเป็นผู้ต้องหาในข่าวหรือเปล่า

ที่หนีมาจากคุกที่พัทยามาอยู่แถวนี้
คือไล่ล่ากดดันกันอยู่เนี่ยจนตอนเที่ยงมีญาติของนายหน่อย
ติดต่อมายังตำรวจนะครับว่าจะขอมอบตัว
ใช่ค่ะเป็นบอกเป็นญาติของทางแฟนหน่อย
แฟนนายหน่อยก็เป็นคนที่พานายหน่อยหลบหนี
ใช่ที่เมื่อวานนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปหาแม่ยายของนายหน่อย
แล้วถามว่าเอ๊ะหนิงเมียของหน่อยไม่อยู่เหรอ
หายไปไหนเนี่ยแม่บอกก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ดูจากกล้องวงจรปิดดูจากภาพแล้วเอ้าอยู่ในพื้นที่ศาลจังหวัดพัทยา
ใช่ค่ะแล้วก็คาดว่านิ่งนี่แหละค่ะที่เป็นคนนำอาวุธไปให้นายหน่อย
เพื่อหลบหนีตอนที่หนิงไปเยี่ยมที่เรือนจำ
แล้วท่านผู้ชมดูนะฮะตอนที่ในหน่อยนะครับ
นายหน่อยนินเทศที่ถูกกดดันอย่างหนักนะครับได้ปรากฏตัวออกมาจากป่าอ้อย

คือเขาตั้งใจที่จะถอดเสื้อถอดผ้าให้หมดเลย

ใช่เนี่ยเอามือขึ้นเนี่ยไว้บนศีรษะเลย
เดี๋ยวดูภาพตรงข้างนี่เห็นไหม ถ้าเสื้อดำหมวกขาวแล้วถือกระเป๋าสี
แดงเนี่ยเหมือนถุงสีแดงเนี่ยอันนี้ชื่อแนน เป็นคนพาหนี อ่าพาหลบหนีตามเส้นทางแถวๆเนี้ยจะออกไปพื้นที่ชายแดน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถัดไปเห็นผู้หญิงเสื้อขาวไหมนั่งนั่งอยู่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะมีภาพที่เห็นเต็มเนี่ยนะ
นี่คือหนิง ถูกต้องที่ไปตั้งแต่โอ้โห ใช่ค่ะเป็นแฟนของหน่อย ตั้งแต่แรก
ตั้งแต่ที่ ศาลจังหวัดพัทยานะฮะ แล้วนายหน่อยก็เดินออกมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ก็ รับตัวมานะฮะเพราะว่าในหน่อยเนี่ย
ในช่วงเที่ยงนะฮะอ่าเขาบอกว่าเขาแยกกับบาสแล้วก็ สิรินภาที่เป็นอ่า
ภรรยาของในบาสนักโทษอีกสองคนที่หนีออกมาด้วยกัน
เขาแยกกันไปสักหนึ่งชั่วโมงแล้ว
มีจุดหมายปลายทางเดี๋ยวจะไปเจอกันที่หนึ่ง

นี่เจ้าหน้าที่เข้าไปรับตัวมาก็หาเสื้อผ้าให้ใส่เรียบร้อยนะฮะ
เพราะว่าตอนที่ไปควบคุมตัวในหน่อยเนี่ยโอ้โหอิดโรยมากนะคะ
รวมถึงทั้งแฟนแล้วก็แนนที่พาหนีเนี่ยสภาพคืออิดโรยคือเหนื่อยมากจริง
เจ้าหน้าที่ต้องเอาข้าวเอาน้ำให้กินอะ จะได้มีแรงอะ ใช่
คือเดินออกมาจากจุดที่อยู่แทบไม่ไหวต้องออกมาขึ้นรถเนี่ยนะฮะที่เขาจอดรอกันอยู่
นี่เห็นไหมต้องดื่มน้ำเลยนะครับ
ใช่ค่ะบอกว่าต้องจิบน้ำกันตลอดเวลาเพราะว่าอ่อนเพลียมาก
ซ่อนตัวอยู่ในป่าเกือบสองวันสองคืนนะคะ โอ้โหนี่นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมรอดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวจะ ทำให้เห็นเลยว่าคนที่มาช่วยกันเป็นทอดทอดทอดทอดเปลี่ยนรถกันกี่คันอะไรยังไงนะครับ แต่หลัง
หลังจากที่ เจ้าหน้าที่ได้ตัวของในหน่อยเนี่ยนะครับ ในหน่อยเนี่ยบอกว่าเขาได้แยกตัวจากในบาสแล้วก็นางสาวสิรินภาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว
ก่อนที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ขอมอบตัวนะครับ
ทีแรกเนี่ยมุ่งหน้ากันว่าจะเข้าไปในพื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่รอยต่อ
ที่จะไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านชายแดนเขมรได้นะครับ
แล้วเขาก็ไม่ไหวเขาก็เลยขอมอบตัวนะครับ
คาดว่าในบาสกับแฟนสาวคงจะหนีอยู่ไม่ไกลกัน
อยู่ในป่าใกล้กับจุดที่มอบตัวนั่นแหละ

ใช่ค่ะ ซึ่งก็อยู่ใกล้จริงค่ะ
ห่างกันไปแค่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรได้ค่ะ
แล้วก็จุดนี้เนี่ยมีชาวบ้านที่เขาเอาย่าไปให้วัว
ที่สวนหลังบ้านแล้วเขาเห็นเห็นในบาสกับอ้อมภรรยาเนี่ยค่ะ
ผู้ต้องหาชายหญิงทั้งคู่เนี่ยหลบหนีมาในเส้นทางนี้
แล้วก็หมาเห่าตลอดเลยนะคะ เขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ โอ้โห
แล้วเขาก็เดินตามด้วยนะชาวบ้านที่เห็น
แล้วเขาก็เห็นเจ้าหน้าที่มากันเนี่ย
นี่เดี๋ยวดูตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอตัวแล้วพยายามเข้าไปควบคุมตัวก่อนนะ
ชาวบ้านที่เขาเป็นคนแจ้งบ่อแสแล้วเห็นแล้วเฝ้าติดตามตลอดเนี่ย
เดี๋ยวมีเสียงให้ฟังแต่ท่านรอแป๊บหนึ่งนะครับ
แต่มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังปิดล้อมพื้นที่เพื่อจะไปควบคุมตัวในบาส
หรือว่าในบาสอัลเลนเฮลมัสชาวอเมริกัน
กับนางสาวสุรินภาวิเศษฤทธิ์หรือว่านางสาวอ้อมภรรยาของในบาส
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดทั้งคู่ที่หนีมาด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าในบาสได้จับ นางสาวอ้อม
ภรรยาสาวของตัวเองเนี่ยเป็นตัวประกันนะ
แล้วก็เปิดฉากยิงใส่เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มไปสองนัดด้วย

แล้วมันก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัด
ปรากฏว่านัดหนึ่งนะฮะก็คือนัดที่ในบาสยิงแฟนของตัวเอง
ยิงนางสาวสิรินภาแต่โชคดีมากกระสุนเนี่ยมันเฉียวศีรษะฮะ
แล้วก็ยิงศีรษะตัวเอง อีกนัดหนึ่งจนบาดเจ็บสาหัส
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปดูนะครับ
หลังจากที่สิ้นเสียงปืนลงนะฮะ คือ
ผู้หญิงที่อยู่ท้ายรถกระบะเมื่อสักครู่นี้ที่เจ้าหน้าที่ต้องประคองไปเนี่ย ก็คือเนี่ยฮะนางสาวสุรินภาที่ อยู่กับในบาส
ใช่ค่ะ สามีของตัวเองซึ่งตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าท้องอยู่สามเดือนด้วย นะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้อาการล่าสุดนางสาวสุริยภาเนี่ย
ก็โชคดีที่บาดเจ็บไม่ถึงขั้นสาหัสเพราะมันเฉียว
แต่ในบาสเนี่ยยังอยู่ในห้องไอซียูอาการยังโคม่า
เป็นตายยังเท่ากันตามรายงานบอกว่าชีพจรเนี่ยยังเต้น
แต่สมองตายค่ะ ถ้าตามหลักการแพทย์อีกห้าชั่วโมง
ถ้ายังเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะถือว่าเสียชีวิตนะฮะ
เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่าที่สุดแล้วอาการจะเป็นยังไงนะฮะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็คอยเฝ้าระวังอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ไม่ได้ให้สื่อมวลชนตามไปทำข่าวสำหรับกรณีในบาส

ทีนี้ค่ะพอได้ครบผู้ต้องหาทั้งสามคนเนี่ย
ในหน่อยก็ถูกควบคุมตัวไป สอบสวนก่อนเลยอืม
คือในหน่อยเนี่ยเขารับสารภาพนะคะ
ว่าเขาเป็นตัวตั้งตัวตีนี่แหละในการวางแผนหลบหนี
ไม่ได้เป็นขบวนการใหญ่อะไรไม่ได้มีการว่าจ้างอะไรใคร
แต่เป็นกรณีที่ในหน่อยกับในบาสก็อยู่ในเรือนจำด้วยกัน
คุยกันแล้วก็ติดต่อคนรู้จักของนายหน่อย

หน่อยยอมรับเลยว่าเป็นคนวางแผนการหลบหนีในครั้งนี้เองนะคะ
พลตำรวจโทสัตวรรษฮิรันบุรณะก็บอกว่า
แรงจูงใจที่คนร้ายทั้งสามคนหลบหนีก็เพราะว่า
ในส่วนของในบาร์สกับแฟนสาวอ้อมเนี่ยค่ะ
คืออ้อมอะท้องสามเดือน แล้วในบาสอะเครียดอยู่ในเรือนจำเป็นคนอเมริกันพูดภาษาไทยไม่ได้ ครับ อ่า
อากาศร้อนด้วยเครียดด้วยรู้ว่าแฟนก็อยู่ในเรือนจำเหมือนกันแล้วแฟนสาวท้องด้วยสามเดือน
เครียดหนักก็เลยตกลงคุยกับนายหน่อยว่าหนีกันดีกว่า
ส่วนในหน่อยเนี่ยค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนในครอบครัวนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยคนในครอบครัวบอกว่าในหน่อยเคยบ่นว่ายาเสพติดที่ตำรวจจับได้ของกลางไม่ใช่ของเขา
เป็นของเพื่อนเขาที่หนีไปบวชครับแล้วเขาก็ต้องมารับโทษแทน
แล้วก็โทษหนักยาเสพติดเป็นแสนเม็ดโทษหนักถึงขั้นประหารชีวิต
ก็เลยวางแผนในการหลบหนีกันนะคะ
พักพวกที่ช่วยเหลือในการหลบหนีตำรวจบอกว่ารวมแล้วประมาณสิบคนนะคะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่ามีใครมีส่วนร่วมในการพาหลบหนีบ้าง
ซึ่งตำรวจบอกว่าตำรวจทำงานอย่างรัฐกลุ่มมากค่ะได้รับความร่วมมือจากตำรวจสะแก้วตำรวจภาคสอง
ทำให้จับกลุ่มทั้งสามคนนี้ได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะ
ทีนี้ค่ะมีรายงานเพิ่มเติมว่ามีดและปืนที่ผู้ต้องหามีที่ใช้ในการหลบหนีที่ศาลที่พัทยาค่ะ
เอามาจากไหนรายงานบอกว่าก็แฟนของในหน่อยนี่แหละ
หนิงนี่แหละเอาไปให้ในวันเกิดเหตุนะคะ
ปืนกระบอกนี้ที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุนี้หรือเปล่า
เอาไปให้แต่ไม่แน่ใจว่ากระบอกนี้หรือเปล่า

เป็นคนเอาปืนไปให้ที่ใต้ถุนศาลตอนไปเยี่ยมค่ะแล้วก็โทรบอกพวกให้มารับพาหลบหนี
ทิ้งรถไว้ที่ปลวกแดงเขามากันห้าคนนะคะขับรถพากันไปที่กะบินบุรี

ร้าง อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าเขานัดกันจะไปชายแดนที่จังหวัดสะแก้ว
ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ตำรวจจับในดุ๊กได้ก่อนเลย
แล้วในดุ๊กคนนี้แหละสารภาพว่าทั้งห้าคนนี้หนีอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ร้างหลังไหนเจ้าหน้าที่ไปที่บ้านร้างหลังนั้นแล้วนะคะ
แต่ทั้งห้าคนหนีออกไปทางป่าอ้อยด้านหลัง
ก็เลยล้อมทั้งคืนตั้งแต่เมื่อคืน

ก็คือจุดใกล้กันบ้านร้างก็คืออยู่แถวตรงนั้นแหละ
แล้วไปอยู่ในป่าอ้อยก็คือด้านหลังบ้านร้างที่ไปหลบกันนะคะ

หน่อยก็ไปกับหนิงที่เป็นเมียของหน่อยแล้วก็แนนที่เป็นคนช่วย
ส่วนฝรั่งเข้าไปกับเมียเขาเขาแยกกันแบบนี้นะคะ
ก็จนวันนี้ตอนเที่ยงเนี่ยหน่อยก็ติดต่อขอมอบตัวนะคะ
แต่ว่าในบาสที่ใช้ปืนยิง ภรรยาที่ท้องสามเดือนของตัวเอง
เป็นผู้ต้องหาเหมือนกันก็คือนางสาวอ้อมแล้วก็ยิงตัวเองเนี่ย
ปืนกระบอกเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
เป็นปืนที่ตกอยู่ในจุดของในบาส ที่เป็นชาวต่างชาตินะซึ่งกระบอกเนี้ยคือสิบเอ็ดมม แต่ในหน่อยเนี่ยไม่รู้ว่ายังเอาปืนที่หนิงเนี่ยเอาไปให้ที่ศาลอยู่กับตัวหรือเปล่าหรือว่าจะคือกระบอกนี้ค่ะ อืม ใช่
แล้วกระสุนที่อยู่ในตัวของ ในบาสหรือว่าที่เฉียว นางสาวสุรินภา ภรรยาที่ท้องสามเดือนของตัวเองไปเนี่ยจะเป็นกระบอกไหนอะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบให้
แต่เนี่ยมีมีตกอยู่กระบอกหนึ่งเนี่ยนะฮะ มีชาวบ้านนะชาวบ้านที่เป็นผู้แจ้งเบาะแสนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปดูหน่อยนะครับชาวบ้านในหมู่บ้านเขาจานหมู่แปดตะบนท่าเกวียน
อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้วนะฮะก็คือนายกองแก้วศรีหัวทนอายุห้าสิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าเขาเป็นคนเห็นผู้ต้องหาชาวต่างชาติกับผู้หญิงอีกคนนึง
เดินเข้ามาในพื้นที่นะเดินเท้าเข้ามานี่แหละนะครับแล้วก็เลยไปแจ้งตำรวจนะครับ
โดยเล่าให้ฟังว่าเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ตอนที่จะเอาหญ้าไปให้วัวที่สวนหลังบ้าน
เห็นผู้ชายกับผู้หญิงเดินเข้ามาที่คอกวัวของเขาตอนนั้นได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ด้วย
แล้วก็ ทราบข่าวว่ามีนักโทษเนี่ยที่หนีคุกมา มากบดานอยู่ในพื้นที่อำเภอวัฒนานครที่สะแก้ว
ก็เลยมั่นใจว่าสองคนนี้ต้องใช่แน่เพราะว่าดูแล้วไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
เขาตัดสินใจเดินตามนะฮะ เดินตามสองคนนี้ไปนะครับ ค่ะ แต่เดินตามแบบทิ้งระยะ
ใช่ทิ้งระยะประมาณสามสิบเมตร เพื่อไม่ให้ทั้งสองคนเนี่ยรู้ตัวโอ้โหโชคดีมากนะ
เพราะว่ามีปืนนะ โอ้โหนี่ถ้าเอาเป็นว่าเขาโชคดีมากอะ ค่ะ
ที่สองคนนี้ก็ไม่รู้ตัวเลยแล้วก็เห็นทั้งสองคนนี้
ไปนั่งพักอยู่ที่หลังกอไผ่ ระหว่างที่ทั้งสองคนนั่งพักอยู่
สุนัขที่เขาเลี้ยงไว้ วิ่งเข้าไปเห่าฮะ เหมือนกับไปเห่าอะไรสักอย่าง
กอไผ่เขาก็เลยมั่นใจว่าสองคนนี้ยังไม่หนีไปไหนแน่
เพราะว่าเห็นเดินไปแถวหลังกอไผ่แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าไปไหนไง

เขาก็เลยแน่ใจว่าสงสัยอยู่แถวนี้แหละไม่ได้เดินต่อ
เพราะว่าตามรายงานข่าวบอกว่าในบาสเองต้องอยู่ตรงนี้
เพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วนะคือแบบเหนื่อยจนเดินไม่ไหวแล้ว
พอรู้ว่าต้องอยู่ตรงนี้แน่ก็เลยวิ่งมาที่หน้าบ้าน
แล้วก็บอกหลานให้โทรไปแจ้งตำรวจ
แล้วตำรวจก็มาเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เดินมาแบบที่ว่า

ผีผามไม่กล้าที่จะประมาทก็ตกใจเหมือนกันครับก็ตื่นตื่นเหมือนกัน เพราะว่าพอดีก็เห็นฮอที่ฮอบินบินบินแบบจะบินกวดบินกวดไล่อยู่นะ
ยิ่งทำให้เรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าใช่แน่นอนเลยเพราะว่า เพราะฮอเขาบินบินวนอยู่ข้างบนอยู่แล้วไง
แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้บอกว่ามันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าระทึกน่าตกใจนั่นแหละ
แต่ว่าตอนนี้ก็สบายใจขึ้นเพราะว่าตอนที่เขาทราบข่าวว่า
มีผู้ต้องหาหนีคุกมาอยู่ในพื้นที่แถวนี้เขาก็ตกใจเขาก็กลัวกัน
ค่ะเพราะว่าผู้ต้องหาที่หนีก็มีอาวุธด้วยนะคะคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกว่าอยู่กันอย่างหวาดระแวง
พอจับได้ทั้งหมดเนี่ยเขาก็โล่งใจครับแต่ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะ
ว่าผู้ต้องหาทั้งสามรายนี้นะคะวิธีการหลบหนีของเขาเนี่ยนะคะมีคนที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็เปลี่ยนรถหลายคัน เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ แล้วก็มีการแยกกลุ่มกันหลบหนีด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูว่าผู้ต้องหาเขาหลบหนีไปเส้นทางไหนอย่างไรและเขาใช้วิธีการไหนบ้างก็คือจะเริ่มเรื่องเลยนะคะ ครับ อืม ครับ วันที่ทั้งสามคนเขาหนีออกมาจากศาลที่พัทยาค่ะในหน่อยในบาสและ
นางสาวสิรินภาหรืออ้อมเนี่ยนะคะเขาขึ้นรถกระบะอีซูซูดีแม็กแคปสีบรอนหมายเลขทะเบียนผอพึ่งขอไข่
เจ็ดสามแปดระยองคาดว่าในแม็กซ์เป็นคนขับ
ระหว่างนั้นค่ะนางออนภรรยาของในแม็กซ์
อยู่ในรถอีกคันหนึ่งครับรถเก่งมิซูบิชิมีหราสีขาว
ทะเบียนชชต่อเต่าสี่สามเก้าศูนย์ชนบุรีแล้วก็ขับออกไปพร้อมกันเลยนะคะ
กับกระบะอีซูซูอะค่ะ ซึ่งมีกระบะวีโก้สีบรอนอีกคันนึงค่ะ
มีในมดมดเนี่ยเป็นญาติของผู้ต้องหาก็คือในหน่อย
และนางสาวหนิงภรรยาของนายหน่อย ดังนั้นรถที่เขาใช้ในการหลบหนีเบื้องต้นตอนนี้
ตอนแรกเลยนะคะคือสามคันครับจากคำให้การของนางออน
คือเจ้าหน้าที่เขาควบคุมตัวในแม็กซ์กับนางออนได้ก่อนเลยนะคะ

ออนก็เลยให้การว่าอ๋อเขาสลับรถกัน
ช่วงแรกที่ไปเจอที่นิคมอุตสาหกรรม
เขาไปนัดสลับรถกันที่ป่าริมถนนสายสามสาม
คือผู้ต้องหาสามคนเนี่ยเขาขึ้นรถเก๋งมิราสีขาว
ไปขึ้นรถเก๋งมีหลาสีขาวแล้วก็ขับหนีไป
ดังนั้นในรถเก๋งมิราสีขาวก็จะมีสี่คน
คือผู้ต้องหาทั้งสามคนอยู่ในรถคันนี้หมด
ในหน่อยบาสสิรินภาและหนิงแฟนของหน่อย
ออนพอสลับไปขึ้นรถวีโก้ของในมดแล้วเนี่ยนะคะ

ส่วนมดเอารถวีโก้ไปจอดที่บ้าน
ในแม็กซ์นำกระบะอีซูซุไปจอดทิ้งไว้ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะบ่อวินชลบุรีค่ะ
มีคนไปเห็นนะคะว่ามีผู้ชายขับมาจอดมีผู้หญิงขี่จักรยานยนต์ไปรับ
แล้วคนที่ขี่จักรยานยนต์ไปรับก็คืออ่อนแฟนในแม็กซ์นั่นแหละ
ที่นิคมอุตสาหกรรมโรจนะเบาะวินชนบุรี
เจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมพื้นที่รอยต่อนะคะระหว่างอำเภอวัฒนานคร
ตั้งแต่บริเวณจุดสี่แยกบ้านคลองมะนาวหมู่เก้าตำบลท่าเกวียน
อำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้วอำเภอเขาชะกันอำเภอวังน้ำเย็น
คือปิดล้อมหมดเลยพื้นที่ที่เป็นรอยต่อเหล่านี้นะคะ
แล้วก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนี่แหละค่ะที่บ้านเขาจานอำเภอวัฒนานครว่า
ผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ต้องหาเป็นนักโทษหลบหนี
เห็นเป็นชาวต่างชาติคนหนึ่งจำได้ดูข่าวแล้วก็เอารถยนต์ไปจอดในบ้านหลังนึง
ซึ่งบ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเขาขายบ้านไปแล้วไม่มีคนอยู่
แต่เห็นว่ามีผู้ต้องสงสัยเอารถไปจอดในบ้านหลังนี้เฉยเลย
ชาวบ้านเห็นแบบนี้เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับแล้วชาวบ้านบอกว่า
เห็นคนที่มากับรถเดินเข้าไปในไร่
รอยต่อบ้านเขาจานบ้านทัพช้างบ้านหนองปลาเข็ง

ก็จนสุดท้ายนี่แหละนายหน่อยก็ติดต่อขอมอบตัวนะคะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ในฝั่งของ
ในบาสกับนางสาวอ้อมเกิดขึ้นนะฮะ
สามคนนี้อ่าได้ตัวหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับคือเมื่อวานนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับแม่ของนายหน่อยอืมคือแม่เนี่ยโอ้โห
อยู่บ้านนี่นอนร้องไห้ค่ะเป็นห่วงลูกชาย อ่า กลัวถูกจับตายไง
บอกรู้ข่าวแล้วตกใจมากว่าโอ้โห ลูกชายเราทำขนาดนี้เลยเหรอ

อืมกลัวจะถูกจับตายค่ะนะซึ่งนายหน่อยลูกชายของแม่ก็กลัวถูกจับตายอยู่เหมือนกันนะ
ก็เลยติดต่อขอมอบตัวเนี่ยนะครับหลังจากที่นายหน่อยมอบตัวเจ้าหน้าที่คุมตัวได้แล้วนะครับ
นี่ฮะพี่สาวของนายหน่อยนะครับนางสาววสดานินเทศนะครับเราได้ไปพูดคุยด้วยนะครับ
พี่สาวบอกว่า พอรู้ข่าวว่าน้องชายยอมมอบตัวกับตำรวจแล้วก็ดีใจมาก
เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ได้ต่อสู้ขัดขืนแต่ที่เสียใจก็คือ
น้องสะพ้ายอะก็คือหนิงอะเมียของนายหน่อยเนี่ย
ไปอยู่ด้วยแล้วเป็นคนช่วยนายหน่อยหนี เนี่ยฮะ ค่ะ
นางสาววัสดาบอกว่าไม่รู้เลยว่าน้องสะพ้ายคือหนึ่งในผู้ร่วมขบวนการที่ไปช่วยเหลือในหน่อยหนีออกมา
ก่อนหน้านี้ก็เห็นน้องสะพ้ายไปเยี่ยมนายหน่อยอยู่ก็ไปเยี่ยมบ่อยก็ธรรมดาสามีภรรยา
วันที่นายหน่อยหนีจากที่คุมขังของศาลจังหวัดพัทยาวันนั้นน้องสะพ้ายก็ไปเยี่ยม
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนช่วยแล้วก็ไปด้วย
ซึ่งที่มาที่สะแก้วในวันนี้นะพี่สาวบอกว่า
ทีแรกมาเนี่ยเพื่อที่หวังว่าจะช่วยเจรจานะ
หากว่าน้องเนี่ยตำรวจตามเจอแล้วแบบไม่ยอมมอบตัว
กะว่าจะมาช่วยตำรวจในการเจรจากับน้องไม่อยากให้น้องถูกจับตาย
แต่เอาเป็นว่าน้องยอมมอบตัวก็ดีแล้ว
หลังจากนี้อยากให้น้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป

ที่เป็นห่วงก็คือเนี่ยทั้งแม่ของนายหน่อยหรือว่าลูกเนี่ยจะทำยังไง
เพราะว่า พ่อก็เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติด
แม่ก็ดันมาช่วยพ่อหนีอีกอย่างเงี้ยโดนคดีไปด้วยอีกเนี่ย

ขณะขับรถมาก็แบบปล่อยโฮเลยว่า
ไม่มากับเขาได้ไง
ทั้งที่ว่าตัวเองก็มีห่วงอยู่แล้ว

ที่เสียใจเสียใจตรงนี้มากกว่า

แต่อยู่มาขัดการติดต่อไป

ที่ขึ้นศาลตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
คือก่อนจะไปน้องบอกไหมคะว่าจะไปสารหรือจะไปไหน
บอกแล้วได้คุยกันครั้งสุดท้ายที่ว่า
เรื่องทนายแต่งตั้งทนาย

แล้วก็มาโทรหาอีกทีนึงก็ไม่ติด

นี่ฮะก็ยังมีลูกอยู่นะ
ที่พี่สาวบอกแล้วลูกจะทำยังไงทีนี้
พ่อกับแม่ไปหมดเลยทีนี้ใช่ค่ะนะก็ตำรวจตอนนี้ก็คุมตัว
ทั้งนายหน่อยแล้วก็ผู้หญิงอีกสองคนไป ฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาไว้ก่อนนะครับ
อ่าก็ไปฝากขังที่เดิมนั่นแหละ อืม ที่หนีมานั่นแหละ ค่ะ
นายหน่อยก็บอกสั้นนะฮะ ช่วงที่ถูกคุมตัวไป
บอกผ่านสื่อมวลชนบอกขอโทษครอบครัวที่ตัวเองทำให้เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ทีนี้ค่ะหลังจากนี้ก็ต้องขยายผลแล้วค่ะ
ในการเอาผิดคนที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ต้องหาทั้งสามคนหลบหนีนะคะ
เพราะว่าอย่างที่เจ้าหน้าที่บอกไปว่าอย่างน้อยมีเป็นสิบคนเลยนะคะ
แล้วก็เรื่องของรถที่ช่วยเหลือผู้ต้องหาหลบหนีนอกจากรถสามคันที่เราเล่าไป
เป็นอีกหนึ่งคันที่ช่วยเหลือในการให้ผู้ต้องหาหลบหนี
แล้วก็พบว่านักโทษฝรั่งในบาสกับแฟนสาวนักโทษหญิงนางสาวอ้อมเนี่ย
ไปพักค้างแรมที่โรงแรมแห่งหนึ่งด้วยนะคะ
ก่อนที่จะไปจนมุมแล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
ก็คือการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่ศาลที่พัทยา
ว่ามีช่องโหวตตรงไหนหละหลวมอย่างไร
ทำไมผู้ต้องหาตั้งสามคนหลบหนีออกมาได้ขนาดนั้น
มีการโอ้โหคนไปเยี่ยมเอาปืนไปให้มีมีดด้วย

นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็เลยบอกว่า
ในช่วงที่ผู้ต้องหาทั้งสามคนหลบหนีเนี่ยค่ะ
เป็นช่วงที่อยู่ระหว่างการควบคุมของตำรวจศาล
ไม่ได้อยู่ในการควบคุมของกรมราชธรรม
แต่ทุกฝ่ายต้องรับผิดชอบร่วมกัน
เพราะเป็นนักโทษคดีที่มีอัตราโทษสูง
ดังนั้นต้องกวดขันให้มากกว่านี้
แต่รัฐมนตรีบอกเลยว่าสิ่งที่สงสัยก็คือเรื่องของอาวุธ
ครับว่าพกเข้าไปในศาลได้ยังไง
ถ้าเป็นเหมือนที่เจ้าหน้าที่บอก
ว่านิงแฟนสาวของหน่อยผู้ต้องหาเนี่ย
เอาปืนไปให้ที่ใต้ถุนใต้ถุนศาล
ตอนไปเยี่ยมเนี่ยโอ้โหพกปืนเข้าไปได้ยังไง
อันนี้ต้องตรวจสอบนะคะ
แล้วก็ต้องดูด้วยว่าช่วงเวลาไหนที่มันเป็นช่องโหว
ที่ทำให้คนเอามีดเอาปืนไปช่วยเหลือผู้ต้องหา

ถ้าเป็นเรื่องของการว่าจ้างเนี่ยก็ต้องตรวจสอบเพิ่ม
ก็อยากจะให้ทุกฝ่ายทำงานในการตรวจสอบ
ความหละหลวมและช่องว่างในตรงนี้นะคะ
จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
ว่ามีเจ้าหน้าที่สารเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
รัฐมนตรีสมศักดิ์บอกว่า ทุกอย่างต้องตรวจสอบหมดค่ะ

บูรณาการร่วมกันต้องหาคำตอบร่วมกัน
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ขึ้นอีกนะคะ ขั้นตอนที่น่าสงสัยเนี่ย มีการนำเอาอาวุธต่างๆเข้ามา
อย่างไร อันนี้เป็นประเด็นที่ว่าจะต้องติดตามดูว่าในช่วงระยะเวลาไหนที่นักโทษมีปืนแล้วก็มีมีด ซึ่ง คงจะต้องดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ อืมคือนอกจากจุดบกพร่องในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้
ผมว่าต้องไปดูช่องว่างในช่วงการหลบหนีด้วยนะ
ที่ขับรถกระบะจากหน้าศาลครั้งแรกเนี่ยขับไปไกลเป็นสี่สิบกิโลเมตรเนี่ยนะ
ว่าตรงนี้ทำไมถึงไล่ตามจับกันไม่ได้แล้วโอ้โหหลุดไปนู่นถึงสะแก้ว
ใช่ค่ะคือถ้าตามออกไปอย่างทันท่วงทีอย่างรวดเร็วเนี่ยน่าจะจับได้ภายในช่วงวันเดียวกันเลย